คุณผู้ชมคะไปดูภาพนะคะจากกล้องติดหมวกของตำรวจนะคะ
ตำรวจสภหัดใหญ่ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ารถเก่งคันหนึ่ง
แหกด่านของตำรวจนะคะไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันค่ะ
นี่ค่ะคือตำรวจขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ารถคันข้างหน้าค่ะ
เป็นรถฮอนด้าแจ๊สสีดำทะเบียนขอไข่รอเรือแปดเจ็ดสามศูนย์สงขลานะคะ
มีผู้ชายขับกันมาสองคนคือมีพิรุธไงคะ
พอเจอด่านแล้วก็หนีเลยอะค่ะก็ไล่ล่าเป็นครึ่งชั่วโมงนะ
ยี่สิบกิโลนะคะ คนขับรถเก๋งคือนายอภิชยาแก้วได้ปานอายุยี่สิบหก
นายธีรวัตรดินสละอายุยี่สิบหกนั่งมาด้วยตรวจค้นในรถไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไร
ไปตรวจสอบประวัติก็ไม่มีหมายจับอะไรแต่ตรวจปัสสาวะมีสารเสพติดทั้งคู่ค่ะ
คนขับบอกว่าที่หนีจุดตรวจจุดสกัดเนี่ยก็เพราะว่าเสพยาบ้ากันมาเมื่อสามวันก่อน สามวัน
แล้ว ครับ เลยตกใจ กลัวเนี่ยถึงจุดตรวจก็เลยหนีเลย ใช่ นี่จุดสุดท้ายที่จับได้
ต้องคว้านี่ค่ะมาทุบรถอะ กลับรถจะ
ตำรวจแจ้งข้อหาขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
และเสพยาเสพติดค่ะ
โดนข้อหาเดียวดีกว่านี่โดนข้อหาเพิ่มอีก โดนหนักเลย